ไปดูเหตุการณ์นี้กันต่อค่ะตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง
คุณผู้ชมไปบุกจับกลุ่มชายหญิงนะคะหกรายด้วยกัน
ไปเปิดห้องโรงแรมหรูย่านเรียบด่วนรามอินทรา
ปาร์ตี้วันเกิดแล้วแฝงกับการค้าประเวณี
ในช่วงประกาศเคอร์ฟิลล์ ผิดซ้ำผิดซ้อนเลยนะคะ โอ้โห
อันนี้เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีสำราญนวลมานะคะ
นำกำลังไปค้นโรงแรมแห่งหนึ่งย่านเรียบทางด่วนรามอินทรา
ที่เกิดเหตุเป็นโรงแรมหรูค่ะก็นำกำลังเข้าตรวจค้นห้องภูวิลล่าสองนะคะ
ไปถึงก็มีภาพนี้แหละค่ะเป็นชายหญิงกำลังนั่งดื่มสุรา
เปิดเพลงส่งเสียงดังกันอยู่นะคะก็ทำการตรวจค้น
ปรากฏว่าพบเครื่องดื่มแอลกอฮอลหลายประเภทและก็พบถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วนะคะ
มีเจลหล่อลื่นจึงได้จับกลุ่มนะคะ
ขณะที่พลตำรวจตรีสำรานให้สายตรวจลงพื้นที่นะคะ
ก็พบว่ามีการลักลอบจัดปาร์ตี้ก็นำกำลังไปตรวจสอบนะคะ
พบว่ามีชายหญิงชาวไทยหกคนกำลังลักลอบจัดปาร์ตี้
และการค้าประเวณีก็มีด้วยนะคะ
เจ้าพนักงานได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำกิจกรรมมั่วสุม
ในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคร่วมกันฝ่าฝืนข้อกำหนด
ห้ามออกนอกเคหสถานตามเวลาที่กำหนด ทำการซึ่งอาจก่อสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
อาจเป็นเหตุให้เกิดโรคแพร่ระบาดตามพรบโรคติดต่อ
ค้าประเวณีตามพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี
หลังจากนั้นก็นำตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสนลาดพร้าว